คุณผู้ชมฮะเรามาดูที่คดีน้องชมพู่

มันมีมิจฉาชีพแอบอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
และทำคดีน้องชมพู่อยู่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนั่นแหละครับ

คือตำรวจปลอมคนนี้ไปโพสต์ในโซเชียล
บอกว่าต้องใช้เงินในการทำคดี
ทีนี้ก็มีคนโอนเงินไปให้ตำรวจปลอมนายนี้
ตำรวจปลอมนายนี้ก็ไปใช้เปรมเลยละฮะ

เพราะว่ามีบรรยากาศของการคุมตัวตำรวจปลอมลายนี้
ไปฝากขังต่อศาลแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็เจาะไมค์ถามด้วยนะฮะ
เราปลอมตัวเป็นตำรวจในคดีจริงไหม
ไม่พูดครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของผม

เห็นบอกว่าตอนแรกเรามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ใช่ครับผมมาเอง อืมแสดงว่าคือเราปฏิเสธว่าเราไม่ได้หลอกลวง เอฟ ซี ของแม่ชมพู่ คือคือ
ความจริงที่ออกไปมันเกี่ยวกับ
โอ้โหนี่แหละครับเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจสนสุธิศาล
คุมตัวนายพรเทพพุ่มสะอาดอายุ สี่สิบห้า ปี

คนขับรถตู้นะแต่ตัวของนายพรเทพเนี่ยแอบอ้างกับแฟนคลับ
ที่ติดตามคดีน้องชมพู่บอกว่าเขาเป็นตำรวจที่รับผิดชอบ
ในการทำคดีน้องชมพู่คุณจนมีผู้หลงเชื่อนะฮะโอนเงินมานับแสนบาท
ทีนี้ตำรวจสืบทราบได้แล้วควบคุมตัวได้แล้วก็นำตัวมาที่สนสุธิศาลนะครับ
ผู้สื่อข่าวพยายามเจาะไมค์ถามนายพรเทพว่าคุณแอบอ้างเป็นตำรวจจริงไหม
ในคดีน้องชมพู่เนี่ยนายพรเทพบอกผมยังไม่พูดมันเป็นสิทธิ์ของผม
มีอะไรเดี๋ยวไปคุยที่ศาลสื่อมวลชนจะเขียนข่าวอะไรก็เขียนไป
และสื่อมวลชนเขียนข่าวเกินไปนี่คือสิ่งที่ออกมาจากปากของนายพรเทพนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวนายพรเทพขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง
นายพรเทพเอ่ยปากขอโทษผู้เสียหายทุกคนบอกว่าผมทำผิดไปแล้ว
แล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็ขึ้นรถไปขออำนาจศาลฝากขังนะครับ
ทีนี้ครับเรื่องราวมันเป็นยังไงตำรวจคือผู้กำกับการสอนอสุทธิศาลเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าคดีนี้มีเจ้าทุกข์ติดต่อมา
เพื่อให้ตามเงินคืนจำนวนมากเลยเจ้าทุกข์จำนวนมากเลย
ผู้เสียหายจำนวนมากนะครับโดยระบุว่าพฤติกรรมของนายพรเทพเนี่ย
จะหลอกว่าเป็นฮีโร่คุณจะหลอกว่าเป็นตำรวจ
เป็นคนที่ทำคดีนี้หนักหนาสาหัสมากโอ้โหแล้วบางครั้งนะคุณนะ
แฝงตัวไปอยู่ในพื้นที่ แฝงไปทำไมรู้ไหมฮะก็แค่ไปถ่ายรูป ค่ะ
ไปถ่ายรูปว่าตัวเขาอยู่ในพื้นที่บ้านกกอก
ตอนนี้นำมาสืบคดีอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะก็หลอกคนอื่นไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็ ผู้เสียหายแจ้งความเยอะตำรวจก็ไปตามรวบตัว
ตอนแรกนายพรเทพไม่ยอมรับแต่ก็จำนวนด้วยหลักฐาน
โดยเฉพาะเรื่องของการโอนเงินเนี่ยนะครับ
ภูมิกับการสนสุธิศาลบอกว่า
คือได้ติดต่อไปที่แม่ของน้องชมพู่ด้วยให้ระวังตัว
อย่าเชื่อคนแปลกหน้าอย่าให้คนแปลกหน้ามาถ่ายรูปคู่ด้วย
คือมายืนขอถ่ายรูปอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
เพราะว่าบางคนเป็นมิจฉาชีพแฝงตัวไป
แล้วก็ไม่รู้จะเอารูปเหล่านั้นไปใช้ทำอะไรในทางที่ผิดนะครับ
ส่วนแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าก็ระวังตัวมานานแล้วนะฮะ
สำหรับคดีนี้นะครับตำรวจชุดสืบสวนสนสุทธิศาลนะครับ
ก็สรุปข้อมูลออกมาแบบนี้
ว่านายพรเทพก็จะแต่งกายคล้ายกับตำรวจแล้วฮะ
อ้างกับแฟนคลับนะครับถ่ายรูปโพสต์ไว้
บอกว่าเป็นตำรวจประจำจังหวัดมุกดาหาร
ชุดคดีน้องชมพู่ชุดที่ทำคดีน้องชมพู่
ก็ต้องใช้เงินนะคุณในการสืบสวนคดี
ใช้เงินอะไรนะฮะแต่เขาจะหลอกกันนะคุณเนาะ
เขาจะหลอกคนนะนะเขาบอกใช้เงินในการสืบสวนคดี
เพราะบางวันเนี่ยผมก็ต้องไปเฝ้าคดีนะครับ
แล้วก็บางทีก็ไปถ่ายรูปเหมือนอยู่หน้าบ้านของน้องชมพู่
เพื่อสร้างภาพสร้างตัวเองให้ดูน่าเชื่อถือว่า
ฉันเป็นตำรวจจริง คุณ คือ บ้านกกอกคนเข้าไปเยอะนะ

ทูปเบอร์หรือใครก็ตามหรือชาวบ้านอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีมิจฉาชีพอันนี้แอบแฝงไปด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายนะฮะก็ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด

เรื่องเงินที่ทางผู้เสียหายโอนให้กับตำรวจปลอมนายนี้
และตำรวจปลอมนายนี้นำเงินไปซื้อรถตู้คุณ
เอาไปประกอบอาชีพจริงก็คือขับรถตู้
ตั้งข้อหานายพรเทพนะครับก็คือผิดพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งคือสวมใส่เครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์
และแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน

คุณเล่นกับคดีไหนไม่เล่นเล่นกับคดีนี้
คือพอเล่นกับคดีใหญ่ไง
ใช่คือใครก็รู้ว่าพอเล่นกับคดีใหญ่เนี่ย
มันเหมือนกับอยู่ในไฟสปอร์ตไลท์
คนก็จะต้องรู้อยู่ตลอดเวลายังมากล้าหลอกแบบนี้อีกนะคะครับ